เสิร์ฟให้กับเด็กแบบนี้แล้วมันถูกอกถูกใจ
พูดถึงเรื่องราวของเด็กนี่ก็เป็นเรื่องที่เราเห็นแต่ละครั้ง

เพราะว่าเด็กเขามีความไร้เดียงสาเขามีความน่ารัก

เวลาคุณพ่อคุณแม่ไปไหนก็อยากจะไปด้วย
แม้ว่าตัวเองเนี่ยจะง่วงขนาดไหนก็ตามแต่ว่าขอไปด้วยนะ
ไปดูดีกว่าคุณผู้ชมว่าน่ารักขนาดไหนค่ะ

จังแต่ลูกเอ้ย เจ้าเด็กน้อยเอ้ยใช่ไหม

คุณชนะบอกว่าน้องใบตองอยู่ไหนก็หลับได้

คุณอยู่ไหนคุณก็หลับได้อันนี้ไม่มีใครว่า

คุณพ่อคุณแม่พาไปไหนก็ไปแต่สับปะงกแล้ว

กลัวเจ้าหัวเนี่ยไปกระแทกไอ้เหล็กข้างหน้า

พอแบบว่าเซนิดนึงอะตื่นตื่นเออนะ

งงหลับต่อหลับต่อเอาสับปะงกเอก

นอนเถอะ
น่ารักคนเขาก็เห็นแล้วเขาก็มาคอมมงคอมเมนต์กันแบบ

เมื่อคืนงานงานเยอะนอนดึกใช่ไหม

คนก็เอ็นดูไงเด็กน้อยเอ็นดู

อันนี้นะมีแบบว่าแซวเป็นทำนองภาษาอีสานนะคะ
มีทั้งความน่ารักความน่าเอ็นดูก็ว่ากันไปนะ

เพราะฉะนั้นเห็นภาพแบบนี้แล้ว
น้องใบตองน้องเขาควรจะอยู่พักอะไรดี
พักผ่อนลูกไม่ต้องออกจากบ้าน ไปนอน

ต่อให้การเดินทางจะลำบากขนาดไหนแต่ต้องไปเรียนคุณชนะ
ไปดูดีกว่าว่าทำไมเขาไม่พักผ่อนอยู่บ้านคะ
จริงทั้งคุณพ่อคุณลูกนะคะ
แม่จะต้องลุยโครนขนาดไหนจะต้องเลอะขนาดไหนคะ

น้องหันมายิ้มแฉ่งมือบอกโอเค
โอเคดูไปได้ดูแฮปปี้

คือน้องตั้งใจอยากไปโรงเรียนมากอะคุณ
เนี่ยโอเคถึงมือจะดำขนาดไหนก็โอเคอยู่

เอาเป็นว่าขอสบู่และผ้าเช็ดตัวด้วย

ว่ายิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์
อันนี้ประสบการณ์เพียบเลยค่ะ จดจำไปเลย เยอะ เลยอะ ต้องไปต้องไป ใช่ค่ะ ตอนนี้สั่งสมประสบการณ์มาแน่นแล้ว น้องอยากไปโรงเรียนขนาดนั้นเลยเหรอลูก ครับพักอะไรดีเนี่ยพักนี้
จังเลย พักนี้ฝุ่นเยอะคุณผู้
ชมบอกบางคนเนี่ยอันนี้ส่งมาเลยพักอะซองขาว แต่พักนี้ก็น่ารักดีนะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้ คุณผู้ชมนะ